ไหนก็หวานแล้วขอสาดความหวานต่อเลยละกันคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าความหวานผ่านทางโซเชียลนี่นะ
บอกเลยว่าสาดให้แฟนคลับได้ไปจิกหมอนกันตลอดเลย

คือความไวเร็วกว่าแสงของจริงทุกอย่างคุณผู้ชม
ล่าสุดค่ะแม่แอฟทักของเรานี่นะคะ

นานทีจะเห็นคุณแม่เปิดเนื้อหนังมังสาบ้าง
อะไรบ้างนะแต่ว่าเป็นความแซ่บแบบแซ่บปนหวาน

หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความส
วยแซ่บที่แบบนานทีจะเผยมาของแม่แอฟใช่ไหม
นานดูทีมันแบบว่าฉ่ำใจอยู่นะคุณผู้ชม
พร้อมกับบอกว่าแม่ขอลุคนี้บ่อยได้เปล่า
เช่นเดียวกันกับนี่เลยจ้านนกุลเข้ามาหยอดว่า

จะถูกใจเออ

ซึ่งแม่แอฟก็เข้ามารับทราบข้อความดังกล่าวด้วยสติ๊กเกอร์
รูปแบบว่าหัวเราะจนแบบน้ำตาเล็ดน้ำตาร่วง

เดี๋ยวคราวหน้ารอดูเลยถ้าแม่แอฟแต่งตัวแบบนี้อีก
แสดงว่าแสดงใจนนกุล

จริงรวดเร็วทันใจมากเลยนะคะ